เอาล่ะคุณผู้ชมได้เวลาไปหาอะไรอร่อยทานแล้ว
ร้านนี้บอกเลยว่าราคาสิบบาทก็อิ่มได้
ถ้าอยากรู้เป็นเมนูอะไรไปตามกันเลยในช่วง

ไปกันที่ร้านป้าแหม่มค่ะ

ฝั่งซ้ายคือขนมจีนฝั่งขวาคือกาเพาะปลา
ร้านป้าแหม่มอยู่ที่หลังวัดโขดทิมธารามตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
ร้านเนี่ยเป็นแบบบ้านนะร้านรถเข็น
แต่ร้านรถเข็นบ้านนี่แหละอร่อยเหลือล้ำจริง
ผมจะบอกให้ไอ้กระเพาะปลาที่มันใส่หน่อไม้อย่างนี้
โหบ้านอย่างนี้แหละ
งั้นไปไปถามคุณป้าเขาหน่อยขายอะไรยังไงนะคะ
เจ้าของร้านคือป้าแหม่มหรือคุณอาธรณ์รวงพึ่งอายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
ตั้งขายอยู่หน้าบ้านของคุณป้าเองนั่นแหละ
แล้วป้าบอกขายมาสิบกว่าปีนะ
ตอนนั้นขายราคาสิบบาทตอนนี้ก็ยังสิบบาทอยู่
แต่มีบางเมนูอาจจะยี่สิบนะก็ว่ากันไปตามแต่ละชนิด
ส่วนที่ร้านเนี่ยจะหมุนเวียนทำอาหารทุกวันเลยค่ะวันละสามอย่าง
จะมีของขาวสองอย่างและขนมหวานหนึ่งอย่าง
อย่างวันนี้ที่นักข่าวเราไปถึงเนี่ยนะคะคุณป้าขายกระเพาะปลากับขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่
ขนมจีนทุกชามนี่นะเลือกสรรตามใจชอบคุณจะเอาชามเล็กหรือชามใหญ่ก็ได้
จะใส่ตีนไก่กับเลือดให้ทุกชามเลยค่ะ
ส่วนกระเพาะปลานี่นะจะใส่เส้นหมี่เหมือนกันแล้วก็มียอดมะพร้าวด้วยคุณชนะ

บางที่เป็นหน่อไม้ไม่ว่ากันที่นี่เขาหน่อมะพร้าวนะจ๊ะ

อิ่มของขาวไปแล้วไปดูของหวานค่ะ
วันนี้มีข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียน

ส่วนใหญ่เขาจะขายนะถ้วยหนึ่งนะถ้าขนมทุเรียนนะ สี่สิบห้าสิบนะ ค่ะ
ทุเรียนก็ราคาสูงแล้วพูดกันตรง
ตรงแต่ว่าป้าแหม่มขายยี่สิบบาท
ทุเรียนที่ใช้ก็เป็นหมอนทองกับชะนีพันยอดฮิตอยู่แล้ว
แต่ป้าแหม่มบอกถ้าเด็กน้องหนูมาซื้อแล้วก็

ป้าบอกเลยว่าแม้ตอนนี้ข้าวของวัตถุดิบทุกอย่างมันจะขึ้นราคา
แต่ที่ร้านก็ยังจะคงราคาเดิมเอาไว้
เพราะสงสารลูกค้าสงสารคนซื้อ
อาจจะได้กำไรลดน้อยลงไปหน่อยแต่ก็ยังพออยู่ได้
ส่วนลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยบางคนนะเดินทางมาไกลกว่าสามสิบกิโลค่ะ
เข้ามาทำธุระที่ตัวเมืองระยอง

บางคนบอกอุดหนุนร้านนี้ตั้งแต่ลูกยังเล็กจนลูกโตมีลูกมีเต้ากันไปแล้ว

หมายถึงว่าขายมาอย่างยาวนาน อ๋อใช่

ส่วนลูกค้าบอกเมนูที่ชอบนะก็คือกะเพาะปลานี่แหละ
เพราะว่าใส่ยอดมะพร้าวด้วยอร่อยมากนะ
ใครมีโอกาสแวะเวียนไปที่วัดโขดทิมธารามที่ท่าประดู่อำเภอเมืองระยองเนี่ยแวะได้นะคะ
แหม่มจะขายวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้น
คือช่วงเวลาบ่ายสองถึงห้าโมงเย็น

ไม่มาค่ะหรือโทรถามก่อนแล้วกัน
โอ้โหน่ากินเนาะกระเพาะปลาแบบนี้นะไม่ได้ทานนานแล้วเหมือนกันนะ
หิวเอาอย่างนี้หิวแล้วไปแหกปากกันต่อเลย
ที่บอกว่าไปแหกปากเพราะว่าเราจะพาไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีชื่อว่าร้านแหกปาก
นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือแหกปากแล้วราคาเท่าไหร่

บาท ใช่นี่หูไปเลยไปเลยเห็นแล้วหิวเลยคุณนี่ไงนะอยากจะแหกปากแล้วจริงๆ สิบบาท
ร้านก๋วยเตี๋ยวแหกปากนะคะอยู่บริเวณหน้าวัดเจริญราชบำรุงเขตเทศบาลตำบลพุทธไทยสงฆ์
อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรำที่เขาตั้งชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวแหกปาก
เพราะเจ้าของร้านเป็นคนแบบเสียงดังเป็นแบบว่าคนจัดจ้านเสียงดังนิดนึง
แล้วที่เราเห็นก๋วยเตี๋ยวชามแบบนี้ได้เครื่องเยอะแบบนี้สิบบาท
นี่คุณเจ้าของคือคุณชนลดามีหมื่นวัยหรือคุณน้ำหวานอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ
เธอบอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวในราคานี้เพราะว่าอยากจะสวนกระแสของแพง
เห็นใจคนที่มีรายได้น้อยแล้วก็ตั้งใจอยากจะแบบสืบทอดสูตรก๋วยเตี๋ยวของที่ บ้าน ด้วย เส้น ใหญ่
ที่บ้านก็ทำกันมาส่วนน้ำซุปเอามาดูมีทั้งหมูทั้งเนื้อนะคะ
เส้นก็มีหลากหลายให้เลือก ทานแล้วมีผักสดให้แบบฟรีด้วย ค่ะ
ลูกค้าส่วนมากเขาติดใจในความอร่อยเข้มข้นของน้ำซุป
บางคนนะทานชามละสิบบาททานไปสิบชามอะคุณ

แค่ร้อยเดียวแต่อิ่มจัดจริง
บางคนก็ทานแบบพิเศษก็มีบางคนบอกว่าไม่อยากทานชามเล็ก
อยากทานแบบชามสองชามแล้วอิ่มเลยก็คือ

ใช่แบบธรรมดากับพิเศษนะคะแล้วแต่เราเลือกได้
คุณน้ำหวานบอกว่าถึงแม้ว่ากำไรจะน้อยแต่ก็อยู่ได้นะคะ
เขาจะเน้นปริมาณแล้วก็จำนวนชามก็คือเน้นให้ขายได้มาก

แล้วก็ยังมีเมนูตามสั่งอื่นสูตรคุณยายขายควบคู่ด้วยนะ
บางคนบอกว่าวันนี้ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวอะ
ก็ถ้าใครมีโอกาสนะคะเดินทางผ่านไปผ่านมาที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์
แวะมารับประทานก๋วยเตี๋ยวแหกปากได้รับรองว่า
ว่าอิ่มท้องสบายกระเป๋าแน่นอน